ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะครับหรือว่าเสิร์ชคนแรกครับ
ยังมีตัวสำรองที่จะลงไปเปลี่ยนเกมได้ด้วย
ไทยก็มีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองเกมนะครับเจอกับทาง เมียนมาแล้วก็ไต้หวันนะครับ
สิบเอ็ด แล้วก็สิบสี่ธันวาคมนี้ สองทุ่มครึ่ง